ฟ้าใสดีมากเลยน้ำก็มาและแนวโน้มว่าน่าจะต้องฝนตกลงมาเยอะแน่นอนเลย
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวยามเช้าตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
วันนี้หลายพื้นที่ฟ้าโปร่งดีนะคะแต่ว่าก็เตรียมเลยค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้นะคะมีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเป็นฉบับที่สี่แล้วค่ะ
อาจจะพัฒนาเป็นพายุโซนร้อนแล้วก็จะปกคลุมไปพื้นที่บริเวณของประเทศเวียดนาม
แล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยนั่นก็คือพายุวิพานั่นเองนะคะ
ก็จะส่งผลทำให้บริเวณทางตอนบนแล้วก็ทางตอนกลางของประเทศมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น
ก็น่าจะช่วยเติมเต็มน้ำในลำคลองลำห้วยทำให้พื้นที่ที่แห้งแรงแห้งขอดเนี่ยกลับมาดีได้มากขึ้นด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันก็มีกำลังแรงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
ส่งผลทำให้ภาคใต้ทั้งหมดนะคะรวมไปถึงทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันนั้นมีฝนตกมากขึ้น
มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนพ่อแม่พี่น้องชาวเรือนะคะที่จะต้องออกเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
แต่ที่น่าห่วงไม่ใช่แค่พื้นที่ภาคใต้ในเรื่องของคลื่นลมนะคะภาคเหนือภาคอีสานก็ต้องเตือนกันด้วยเพราะว่าฝนมาแล้วค่ะอาจจะดีใจกันนะคะแต่อย่าลืมค่ะ
เรื่องของภัยธรรมชาติอย่างเช่นดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากมีโอกาสเกิดขึ้นได้อย่างวันนี้คาดการณ์กันค่ะภาคเหนือก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละหกสิบของพื้นที่ภาคอีสานวันนี้มีโอกาสเกิดฝนมากที่สุดนะคะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กระจายกันไปทั่วทั้งภูมิภาคส่วนภาคกลางค่ะฝนฟ้าคะนอง
ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะส่วนภาคตะวันออกค่ะวันนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละสามสิบของพื้นที่คลื่นสูงสองเมตรส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝั่งอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละสามสิบของพื้นที่เดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กงดออกจากฝั่งก็ได้นะคะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่เบาๆหลายพื้นที่เมื่อวานก็ไม่มีฝนวันนี้ก็ไม่